มาดูกันต่อนะคะเรื่องธุรกิจค่ะนึกถึงคนนี้เลยค่ะพี่ปูพงศิษฐ์ค่ะ
กลับมาแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงโควิดโอ้โห
ทำแกเหงานะเห็นแกโพสต์เฟซบุ๊ก แกทำธุรกิจอะไร ก็เล่นคอนเสิร์ตไม่ได้
ใช่ตอนที่ก่อนหน้านี้โควิดใช่ไหมไม่มีคอน

เพื่อสุขภาพคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ

แกเป็นร่วมทุนด้วยเป็นโต้โผใหญ่เนี่ยค่ะ

พี่ปูตอบแบบปั๊วมาก ตอบว่า

ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ

คือผม

เดี๋ยวหาว่าโกหกไม่ลด
ทุกวัน ก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์ว่าไปวิ่งอยู่นะ เลิกละ